ไปแสดงความยินดีกับนักเตะไทยหน่อยนะครับ
คือในช่วงของการถ่ายเท้าสดเนี่ยเราก็ยังไม่การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าโอกาสเข้ารอบเนี่ยก็ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับ
แต่ต้องเล่นเพื่อรักษาผลการแข่งขันให้เป็นที่สองให้ได้ในการเจอกับสปลาวครับ

ในช่วงครึ่งแรกนี่สักประมาณยี่สิบนาทีได้นะครับที่ฝนตกลงมา
แต่ว่าเราก็ได้ประตูในช่วงฝนตกนี่แหละครับ

ผู้สาประตูของสปลาวก็คือ
น้อยดิตถวงศ์นะครับไม่ชัวร์ในการมาตัดบอล

ครึ่งหลังนาทีห้าสิบแปด กว่าจะได้ลูกที่สองครับ

จากนั้นสปลาวดูมีความหวังครับว่าเขาไล่มาหนึ่งต่อ

ของทางชนนีเว้นประเสริฐ

ช่วงท้ายเกมจากจังหวะการสกัดเข้า
ตัวเองของทางอนุรักษ์วรรณราชนะครับ ดูกดดันครับเปิดเข้าไปก็สกัดไม่พ้นแล้วก็นาทีเก้าสิบจากธนรินทร์ทุมเสนครับอีกหนึ่งประตู ห้าประตูนะครับในทัวร์นาเมนต์นี้รอบคัดเลือกของธนรินทร์นะครับดาว ครับ

ไทยชนะสปลาวไปสี่ประตูต่อหนึ่ง
ที่เราเป็นเจ้าภาพอินโดนีเซียครับ

เป็นไทยนะครับก็มาลุ้น

ใน ห้า ทีมจัดทั้งหมด สิบ กลุ่มครับ

การแข่งขันนะครับรอบคันเลือกอีก

ให้ดีที่สุดโคต้าทั้งหมดเนี่ยนะครับ

แต่ว่าไทยล่าสุดเลยนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ
ไม่มีทางหลุดไปอยู่ต่ำกว่าที่หกของทีมอันดับสองที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับ
มาเลเซียที่เป็นที่สี่เดี๋ยวพูดถึงกันหน่อยนะครับ
เป็นที่สี่ของอันดับสองให้ดีที่สุดเนี่ยได้เล่นรอบสุดท้ายในฐานะเจ้าภาพ
เป็นห้าทีมนะเพื่อให้ครบสิบหกทีมในการแข่งขันรอบสุดท้ายนะครับ

ไปเยือนวันที่ห้าตุลาคม
เข้าสัญญาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบ นาที

เข้าสัญญาเวลาหนึ่งทุ่มเกมแข่งขันเวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง

ก่อนที่ในช่วงต้นปีเราก็จะเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็จะมีโทรเมนต์สำคัญเข้ามาเหมือนเช่นเคยครับ